รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
พิธีกรแห่งมูไนท์เปิดประสบการณ์สุดพิเศษ บินลัดฟ้าด้วยสายการบินแอร์เอเชีย
มากันที่จังหวัดนครพนม เพื่อย้อนรอยอาณาจักรพญานาคราช
ดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาของชาวอีสานและผู้คนริมฝั่งโขง
อนวอนเว้าเอาเรื่องเก่าปางปฐม ธาตุพนมเจดีย์เป็นที่สำคัญยิ่ง

เอาละครับหกสิบนาทีจากนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อนะครับ
หกสิบนาทีของความอัศจรรย์กับรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ

จังหวัดนครพนมครับท่านผู้ชมฮะ
ที่จริงแล้วหลายคนเราเชื่อว่าเมื่อปีที่แล้วกระแสพญานาคมาจริง

อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะฮะบอกนะครับว่าถ้าจะมูเนี่ยต้องมูให้ลึกถึงชั้นบาดาล
วันนี้ก็เลยขอเอาใจคนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อในองค์พญานาค
ถ้าจะพูดถึงพญานาคทำไมเราจะต้องมาที่หนึ่งหนองคายล่ะอันดับหนึ่ง
อุดรธานีนครพนม
นครพนมนี่คืออดีตนะไม่ใช่แค่จังหวัดนครพนม
คืออาณาจักรศรีโคตบูลหรือโคตบูลปูระ
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการเปรียบเหมือนมหานครที่ใหญ่
ในครั้งที่ยิ่งใหญ่นั้นคือกินแผ่นดินหลายประเทศ
หมายถึงว่าทั้งกัมพูชาคือกัมพุทธ ทั้งลาว

พระธาตุพนมถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระธาตุพนมมาแต่การก่อน
เพราะฉะนั้นพญานาคาราชอันศักดิ์สิทธิ์พิทักษ์รักษาอยู่ที่นี่
นี่คือจุดเริ่มต้นนะอย่างที่อาจารย์ลักษณ์ได้มีการพูดคุยไปนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะย้อนรอยอาณาจักรพญานาคกันแบบจูใจนะครับ

พญาศรีสุโธนคราชแห่ง คำชโนธเนี่ย เป็นความเชื่อของสองฝั่งโขง แต่ชั้นหลัง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อตามตำนานที่มียาวไกลลึก
เกี่ยวข้องกับราชวงศ์กษัตริย์พระราชทาพระบรมศาลีริกธาตุ
ต้องขอขอบคุณการเดินทางครั้งนี้กับแอร์เอเชียด้วยนะครับ

โอเคเราไปกันเถอะครับ ไปครับไปครับ
ว่ากันว่าต้นกำเนิดของพญานาคนั้นมาจากประเทศอินเดีย
ตามความเชื่อของคนไทยนั้นพญานาคถูกกล่าวในพุทธประวัติ
กล่าวว่าพญานาคต้องการปกป้องคุ้มครองพระพุทธเจ้าจากภัยอันตราย
โดยเรื่องราวของพญานาคถูกเรียงร้อยผ่านจิตรกรรม ประติมากรรม ช่อฟ้าใบระกา
ซึ่งมีให้เห็นกันทุกวัด โดยในขันธปริตตคาถาพระไตรปิฎก
ได้ระบุไว้ว่าพญานาคนั้นมีสี่ตระกูล
คือ หนึ่ง วิรูปักษ์ตระกูลสีทอง สอง เอราปถตระกูลสีเขียว
ฉัพพยาปุตตะ ตระกูลสีลุง สี่ กัณหาโคตมะ ตระกูลสีดำ
โดยเฉพาะในชุมชนแถบภาคอีสาน เชื่อกันว่าแม่น้ำโขงคือต้นกำเนิดของพญานาค
และท่านได้ปกปักดูแลพื้นที่แห่งนี้นั่นเอง
แน่นอนครับประวัติความเป็นมาอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
สำหรับพระธาตุพนมเป็นที่สักการะบูชาของคนทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว
มีปฏิหารเกิดขึ้นมากมายวันนี้กราบนมัสการพระครูพนมปรีชากร
ครับผมอยากให้พระอาจารย์ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพระธาตุพนมให้เราได้ฟังหน่อยครับ
เจริญพรครับ องค์เจดีย์พระธาตุพนมที่คณะเราทั้งหลายรู้จักกันนี้นะครับ
เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระอุรังคธาตุ อุรังคธาตุก็คืออัฐิส่วนหัวอก
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในประวัติอุรังคนิทานนี้กล่าวไว้ว่าพระธาตุพนมสร้างครั้งแรก
พศแปด เจริญพรเลขแปดตัวเดียว เจริญพร พศแปด แปดตัวเดียว
โดยมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานในการสร้างพระธาตุพนมพร้อมด้วยเจ้าพญาทั้งห้า
เป็นเกณฑ์ แล้วก็สร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม กว้างด้านละแปดวาสูงแปดวา
นี่คือการสร้างครั้งแรก โดยเจ้าพญาทั้งห้าหัวเมืองนครมาแบ่งหน้าที่กัน ในการสร้าง ครับ
หลังจากนั้นพศห้าร้อยนี่ท่านพระยาสุมิตรธรรมวงศา
เจ้าเมืองมรุคานครก็มาบูรณะเพิ่มความสูง
จากเดิม แปด วาให้เป็น ยี่สิบ
เมตร เจริญพร ให้เป็น ยี่สิบสี่ เมตร ยี่สิบสี่ เมตร
หลังจากนั้นพศสองพันสองร้อยสามสิบสาม ยุคนี้แหละ
เป็นยุคที่เจ้าราชครูหลวงพลสเม็ก
เป็นสังฆราชจากสปปลาวพี่น้องจากเวียงจันทร์
นำพาประชาชนมา สามพัน ครอบครัว

สรุปคนที่บูรณะพระธาตุพนมในช่วงยุคนี้

คือหมายถึงว่า สามพัน ครอบครัวมาอยู่ที่นี่เลย

ในพศสองพันสองร้อยสามสิบสามท่านใช้เวลาอยู่สามปี

ท่านเจ้าราชครูหลวงพลสเม็กบูรณะเสร็จแล้วเนี่ยฮะ

จาก สี่สิบเจ็ด เมตรให้เป็น ห้าสิบเจ็ด เมตร

หลังจากที่รัฐบาลบูรณะเสร็จแล้ว

วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที
พระธาตุพนมก็ล้มลงมา เจริญพร
ทั้งหมดเลย เอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่การก่อสร้างพระธาตุพนมนะครับ ถ้าเรามาดูความ เพราะอะไรพระธาตุพนมถึงเกี่ยวข้องกับเลขแปดทุกอย่าง
เป็นมาเลขแปดคือมันไม่หมด หมุนอยู่อย่างนั้นแหละ ครับ Infinity อย่างเงี้ยเนาะ อ่าฮะ พระคุณเจ้าครับจ

เรื่องเล่าโบราณมาบอกว่าเคยมีเนรสื่อสารกับพญานาค
เจริญพร เรื่องราวนี้เป็นยังไงครับ หลัง
จากที่พระธาตุพนมล้มแล้วปี หนึ่งแปด พอสร้างองค์ใหม่องค์ปัจจุบันนี้

มาแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบสอง สูง ห้าสิบเจ็ด เมตร
กว้างด้านละ สิบสอง เมตร สามสิบสาม เซน
พอบูรณะเสร็จแล้วในยุคนั้นเจ้าอาวาส
ชื่อว่าพระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงปู่แก้ว
ซึ่งหลวงปู่แก้วถือว่าเป็นพระเถระสำคัญของวัดพระธาตุพนม

มีสามเณรรูปหนึ่งชื่อว่าสามเณรทรัพย์
สามเณรทรัพย์ผู้นี้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านการทำสมาธิ

ก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวันสัตนาคาตรงนี้
จะโยงไปถึงเพราะว่าพระธาตุพนมในการสร้างแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วนี่ในปีพศห้าร้อย ครับ
พศสองพันห้าร้อยนี่นะ นะครับที่มีพญานาคที่มาพิทักษ์รักษาพระธาตุพนม ครับ
จะเป็นการสืบเนื่อง เนื่องจากว่าพระธาตุพนมนอกจากเทวดาแล้วเนี่ย
นอกจากเทวดาที่พิทักษ์รักษาแล้วนี่
พญานาคราชทั้งเจ็ดเป็นผู้รักษาพระธาตุพนมด้วย
พญานาคทั้งเจ็ดมาบอกอะไรสามเณรทรัพย์เนี่ยตอนนั้น
ช่วงนั้นนะครับตามที่พระเดชพระคุณท่านเล่าให้ฟังว่า
พอเข้าทรงสามเณรทรัพย์ปั๊บเนี่ยก็ถามว่า ท่านเนี่ยเป็นใคร
ท่านเป็นใครสามเณรทรัพย์ก็บอกเรานี่คือผู้พิทักษ์รักษาพระธาตุ ครับ
คือเป็นพญานาคที่มารักษาพระธาตุ
หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดอยู่นั้นก็ถามอ้าวท่าน อยู่ยังไงกินอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ครับท่านก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวมาให้ฟังเลยว่า
ท่านมาดูแลพระธาตุพนมในวันนั้น
ซึ่งวันนั้นก็มีฝนตกแล้วก็เป็นตัวใหญ่มาเท่าลำตาลเป็นแสงเข้ามารักษาพระธาตุพนม อืม

อาจารย์ลักษณ์ครับเจ็ดองค์นี่มีมีชื่ออะไรบ้างครับ
พญานาคทั้งเจ็ดพระองค์ที่คุณหนุ่มถามเมื่อกี้เนี่ย
เป็นพญานาคที่มีความรู้ความเข้าใจในชั้นหลังที่สามเณรทรัพย์ได้ทรง
พญาโอตัปปะวุตินาโคพญาพาหุสัจจะวุตินาโคพญาจาคะวุตินาโคและ
พญาปัญญาเตชะวุตินาโค อันนี้คือคือเจ็ดพระองค์ แล้วมันจะเข้ากับ เจ็ดเนี่ยมันเข้ากับ
ใช่ แล้วมันเข้ากับอาณาจักรของพญาศรีสัตนคราชแห่งเมืองทางลาว หลักธรรมทางพุทธศาสนา
ทางลาวเนี่ยเขาศรัทธาในพญาศรีสัตนคราช แล้วเป็นการร่วมสร้างระหว่างสองแผ่นดิน
คือแต่ก่อนเนี่ยแผ่นดินนี้มันไม่ใช่แผ่นดินไทยหรือว่าลาวมันเป็นแผ่นดินเดียวกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นความเชื่อว่า พญานาคต้องรักษาพระธาตุ
รักษาเจดีพระธาตุพนมซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าจอมเจดีทั้งแปดที่
ที่กรมพญาดำรงท่านระบุไว้ว่า ในภาคภาคอีสานนั้นเจดีที่เก่าแก่ที่สุด

ชาวบ้านเราช่อง ก็
ต้นที่ไม่ไม่มีใครเห็นครับเพียงแต่ว่า ในช่วงพศห้าร้อยนะครับ มีโยมแก่คนหนึ่งชื่อโยมชื่อไก่หวดนี่แหละ ยังไม่มีใคร เห็น ฮะ
แกออกมาลองน้ำฝนช่วงประมาณตีสองก็เห็นแสงใหญ่เท่าลำตาลทั้งเจ็ดสีวิ่งแข่งกันมาจากทางเหนือ
เห็นแต่ข้างนอกแต่วันนี้แฟนๆมูไนท์จะได้มีโอกาสไปกราบนมัสการข้างใน จะขออนุญาตพระอาจารย์แล้ว

ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในขออนุญาตแล้วนะครับ
มากับมูขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเจ้าพิธีกรรม
ก็ขอพาพิธีกรขาหมู่ทำการสักการะพระธาตุพนม
โดยจะเตรียมบายสีและของไหว้มาแบบจัดเต็ม
ขณะนี้นะครับผมทีมงานมูไนท์นะครับ
คุณหนุ่มกัญชัยคุณพระดำนะครับ
อยู่บริเวณหน้าองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์
ผมจะนำท่านทั้งหลายบูชาสการะแล้วก็แห่ผ้า
เพื่อห่มองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ
ก็ทุกท่านถ้ายังไม่ได้มาแล้วรับชมก็อธิษฐาน

เอาละครับจะเริ่มบูชาสักการะนะครับทุกคนตั้งใจนะครับ สักขีกามิจะรูเปคริสิขะระตเตจันตริเควิมา นีทีโพนโตเทวสังขายโยคา
แต่เทพยดาพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ที่พิทักษ์รักษา
พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์องค์อุรังคธาตุ
ขอท่านจงรับการอนุโมทนาบูชาศักระจากปวงข้าเจ้าทั้งหลาย
น้อมบูชาศักระและถวายภาพเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชา
เทวตาบูชานาคีนาคาบูชาขอท่านจงรับนักการนี้
จงมีความสุขมีธรรมปัญญาเกิดขึ้นจากนี้สืบไปได้เถิน
ต่อด้วยการห่มพระธาตุพนม เพื่อเป็นสิริมงคล เอาเลิกเอาชัย และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทีมงาน และแฟนๆรายการมูไนท์กันก่อนครับ โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิตาทาเทวมนุษย์
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ถวายผ้านี้ด้วยศรัทธา
จงเป็นผู้มีธรรมปัญญาที่เกิดขึ้นมีสิ่งคุ้มครองป้องกันพยันตรายดุดผ้าห่มพระธาตุนี้
ให้เป็นมหามงคลจากนี้สืบไปตลอดกาลนานเถิน

ถือว่าการเดินทางครั้งนี้พิเศษสุดจริงๆ เพราะทางรายการได้รับอนุญาตให้เข้าไปสักการะภายในองค์พระธาตุพนม
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับคณะเรานะครับ แล้วก็ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้าน คณะเรา
วันนี้ถือว่าเป็นบารมีส่วนหนึ่งนอกจากจะได้ไหว้พระธาตุพนมถวายสิ่งที่เป็นมงคลแล้ว
เราจะได้เข้าไปสักการะข้างในลานองค์พระธาตุพนมภายในองค์เจดีย์เป็นบารมีของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับ
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็อนุญาตในขณะนี้ ในการดำเนินการสาธุ

ก็เท่ากับท่านผู้ชมจะได้ร่วมนมัสการไปพร้อมๆกับเราเลยนะฮะ แล้วเข้าไปชมด้านในเลยนะครับถึง ฐานชั้นใน
ภายในองค์พระธาตุพนมมีพระพุทธรูปทองคำ
รวมถึงสมบัติที่มีค่ามากมายที่สาธุชนศรัทธามอบให้เป็นสมบัติของชาติ
เพื่อให้ทางวัดเก็บรักษาไว้
สำหรับชั้นนี้เป็นชั้นที่หนึ่งขององค์พระธาตุพนม
โดยองค์พระธาตุพนมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดหก นะครับ ครับ
ชั้นนี้เป็นชั้นแรก ชั้นแรกนี้ที่มองเห็นเนี่ยก็คือฐานเก่า

คนมาบูชามา ถวายไว้ใช่ไหมครับเจริญพร

พระต่างๆที่ญาติโยมมาไหว้พระธาตุพนม

ก็เลยพากันเอาพระพุทธรูปประจำวันเกิด หรือว่าสิ่งของมีค่าที่ญาติโยมมีเนี่ย
มาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนม จะสังเกตดูว่ามีพุทธรูปที่ญาติโยมมาถวาย
เอาไว้เพื่อประดิษฐานไว้ในพระธาตุพนมบูชาพระพุทธศาสนานี้จำนวนมากครับ
อันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่หนึ่งขององค์พระธาตุพนม มีด้วยกันทั้งหมด หก ชั้นนะครับ
มีด้วยกันทั้งหมดหกชั้น ชั้นที่สองต้องใช้บันไดตัวเนี้ย
สำหรับการขึ้นไหว้พระธาตุพนมนะครับก็ต้องอาศัยบันไดเนี้ย
เรียกว่าบันไดลิง นะครับ ก็ปีนไปจนกระทั่งจนถึงยอดด้วยแหละครับ
เขาเรียกว่าเสาหลักเมือง หรือเสาหลักเขตอันสำคัญ
ใครตั้งตัวไม่ได้นะชีวิตไม่เคยตั้งตัวได้เลยนี่เลย
ต้องมามูอันนี้คือมาผูกผ้าอธิษฐานบูชาศักระ
ขอให้จากนี้จงตั้งตัวตั้งหลักมั่นคงดุดเสานี้ ด้วยเถิน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิน ทำไมองค์พระธาตุเก่าถึงได้ล้มครับ
เกิดความเสียอกเสียใจของชาวพุทธทั่วโลกก็ว่าได้ ฮะ
นั่นคือความเสียหายอันยิ่งใหญ่ในด้านจิตใจ เหลือแต่เศษอิฐเศษปูนคนก็มาขอ
พอมาขอปุ๊บไม่ได้ผ่านเจ้าวาดคือขอโดยพลการก็หยิบไป
แล้วเอามาคืน เกือบทั้งหมด จะ ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งเข้าไปแล้วฝันไม่ดีทำไมอะทำไมเขาถึงเอามา คืน
ครอบชีวิตครอบครัวเขาไม่ดีขึ้น แม้แต่รถบัส
ที่ออกไปถึงหน้าวัดเขาบอกว่ามันมันสตาร์ทไม่ได้ดีเขาก็มาบอกจริงๆ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย เลือกกาแฟทั้งที เลือกฟิตเน่คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
ต่อที่วัดพระธาตุพนมกันครับ
สำหรับรายการมูไนท์ที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษ
ให้เข้าชมภายในองค์พระธาตุพนม
และยังได้รับอนุญาตให้เข้าชมชั้นสอง
ขององค์พระธาตุพนมอีกด้วยครับ
สำหรับการขึ้นไหว้พระธาตุพนมนะครับ
ต้องอาศัยบันไดเนี้ยเรียกว่าบันไดลิง นะครับ
ก็ปีนไปจนกระทั่งจนถึงยอดนู่นแหละครับ

สิ่งสำคัญคือคนที่ขึ้นนี่ต้องแข็งแรงที่สุด

มีโรคประจำตัวเจริญพรไม่ได้

อิฐเก่าองค์พระธาตุพนมฐานเดิม

ภายในองค์พระธาตุสวยงาม
เรียกว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆรายการมูไนท์
อาจารย์ลักษณ์เจ้าพิธีก็ไม่รอช้า
ขอสวดสักการะแบบจัดเต็ม
ตามด้วยหมูตัวพ่อหมูตัวแม่

อาจจะมีท่านผู้ชมมีคำถามว่า
คนที่เข้ามาเนี่ยแน่นอนก็ต้องกันกรองแล้ว

ว่าเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ
หรือทางพระท่านรับรองมีตำรวจท่านดูแลอยู่เนี่ย
เพราะนี่เป็นสมบัติของชาติหลายสิ่งหลายอย่าง
จะเป็นของใหม่แต่บางทีก็เป็นของเก่ามาก
ที่เขาอาจจะแก่แล้วเก็บไว้พออายุมาก

มีบางคนถ้าหากคิดไม่ดี

เคยมีปรากฏการณ์เหตุเพศภัยไหมครับ
มีครั้งหนึ่งในสมัยพระธาตุพนมล้ม
แม้กระทั่งอิฐเก่าพระธาตุพนมเนี่ย
หลายคนที่อยากจะได้ไปบูชาแล้วก็หยิบไปเลย

ท้ายที่สุดแล้วก็จะไปเข้าฝัน

ท้ายที่สุดอิฐเหล่านี้ก็กลับคืนมาสู่วัดพระธาตุพนม

ไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นเพศภัย

ต่อไปจะได้นำพาคารวะพระธาตุพนม
เราอาจจะล่วงเกินต่อองค์พระพุทธรูปต่อองค์พระอุรังคธาตุนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม ทางภาษาอีสานก็เรียกว่าเป็นการขอขมา

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ วันทามิ พันเต เจติยัง สัพพัง สัพพทฐาเน สุปฏิทิตัง อุกาสะ วันทามิ พันเต เจติยัง สัพพัง สัพพทฐาเน สุปฏิ
สารีกถา มหาโพธิง พุทธรูปัง สักการัง สารีริกธา มหาโพธิ พุทธรูปัง สัก
กายสา วจสา มนสาเจวะ กายสา วจสา ม

หากว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้า หากว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลา
ได้ประมาทล่วงเกิน ต่อองค์พระอุรังคธาตุ ได้ประมาทล่วงเกิน
องค์พระอรังค ธาตุ ด้วยกายก็ดีด้วย กายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยจิตใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยจิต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

ขอให้จากนี้จงตั้งตัวตั้งหลักมั่นคงดุดเสานี้
ด้วยเถินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิน

อาจารย์เห็นไหมว่าที่นี่จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง
คือพระอุปคุฎ พระอุปคุตเนี่ยเขาจะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่านี่ เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นปางหนึ่งของพระอุปคุฎนะฮะเป็นพระบัวเข็ม

ทำไมที่นี่ถึงมีพระอุปคุตพระบัวเข็มเยอะฮะ
ก็พระอุปคุฎเป็นคนที่รวบรวม มีการสังขยนาพระไตรปิฎก
ประมาณพศสามร้อยเนี่ย ปรากฏพระอุปคุตไม่ทันพระเจ้านะเกิดทีหลังนะ
ปรากฏว่าพญามารเยอะแยะมากมายจะมาทำลายการสังขยาพระไตรปิฎก
พระอุปคุฎเนี่ยเป็นผู้ที่จับ เอาบรรดามารทั้งหลายไปไว้ใต้ทะเล

แต่สังเกตได้นะว่าเวลาเราเดินในวัดพระธาตุพนมเนี่ยนะฮะ

ร่มเย็นและอย่างหนึ่งจะเห็นเป็นพระอุปคุตเนี่ยในหลายๆจุด

ใช่แต่วันนี้นะฮะเราจะมีอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาบอกข้อเท็จจริงว่า
ทำไมวัดแห่งนี้เนี่ยเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยร่มเย็น

มีความขลังใช่ไหมเหมือนกับมันยังมูไม่สุดถูกต้องไหม

อะขอเรียนเชิญนะฮะอาจารย์หมงอภัยโสครับ

อาจารย์หมงเป็นคนพื้นเพของจังหวัดนครพนมเลย

ทำไมวัดแห่งนี้ถึงมีพระอุปคุตเยอะเหลือเกิน
คือตามตำนานก็บอกแล้วว่า

ท่านไปอธิษฐานพรรษา

เพราะว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์นะครับ
ยุคหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วถึงสามร้อยปีประมาณนั้นนะครับ
และพระเจ้าอโศกมหาราชได้ก่อสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์
รวมทั้งพญามารอะไรต่างๆมาขัดขวาง

จะมีการขัดขวางตลอดเวลานะครับ
เพื่อทำลายตบะของท่านเพื่อทำลาย
ทีนี้องค์พระอุปคุตเนี่ยที่มีความสำคัญ

จึงเป็นที่มาของพระอุปคุตว่า
เวลามีกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา
ไม่ว่าจะเป็น พิธี แห่พระเวสสันดร ครับ
หรือแม้แต่ในงานนามัศกาลพระธาตุพนม

ขึ้นมารักษางานนมัสการพระธาตุพนม ต้องกราบเรียนถามมีปาฏิหาริย์อะไรที่เกี่ยวกับพระอุป
ทีนี้สิ่งที่อยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งครับ ทำไมองค์พระธาตุเก่าถึงได้ล้มครับ
พระธาตุพนมนี่สร้างมาตั้งแต่พศแปดตามตำนาน ครับ
ข้างล่างถ้าหันไปตรงนี้จะเห็นว่านั่นคือส่วนที่
สมัยพระมหากัสสปะพร้อมด้วยเจ้าพระยาทั้งห้าหัวเมือง
อิฐปูนที่นำมาก่อสร้างนี่เอาอิฐดิบ อือฮึ
ปั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มาก่อก่อกันขึ้นใช้

ทีนี้ตัวนั้น นานมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี ครับ
มีการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ในยุคในสมัยแม้แต่ในยุคหลวงปู่ขี้หอมนี่ก็มาบูรณะเช่นเดียวกัน
ยุคหลังสุดการบูรณะก็คือในยุคจอมพลปพิบูลสงคราม

สูงขึ้นไปถึง ห้าสิบเจ็ด เมตรทั้งยอด ครับ

นั่นคือความเสียหายอันยิ่งใหญ่ในด้านจิตใจ
เพราะฉะนั้นวัตถุนี้เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้

ล้มทั้งองค์หรือว่าครึ่งหนึ่งหรือยังไงฮะ

วันที่สิบเอ็ดมันจะมีรอยแยก
อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้
เสร็จแล้วมาถึงตอนบ่ายก็คือในวันนั้นคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้วว่า
คงเอาไปอยู่แล้ว คิดแล้วว่าจะต้องลงแน่นอน คิดแล้ว
และสามเณรพระด้วยมายกออกไป
ผมก็คนหนึ่งที่เข้ามายก ตั้งแต่ประมาณห้าโมงเสร็จ ครับ
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ปี ครับ
ก็ยกออกไปข้างนอก ยกออกไปข้างนอก ผมก็เอาหลังไปพิงทางด้านทิศใต้นะพิงอาบน้ำอยู่นะ
สะเก็ดหล่นลงมาสะเก็ดพวกที่เป็นดาว เป็นดาวเป็นอะไรหล่น ฮะ
ผมบอกว่าไม่ไหวแล้ว ได้ไม่ได้หมดก็รีบออกไปก็รีบ
ผมก็ไปอาบน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงวืด
พระธาตุพนมนี่จะเขาเรียกว่าพังทลายลงสี่ด้านก่อน
ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีซีเมนต์ เพราะมันพังแตกกระจายทั้งสี่ด้านเลยครับ
ให้แต่ช่างไฟเข้ามา ตรวจสอบอืม

ประตูตรงทางเข้าทั้งสี่ด้านเนี่ยจะเป็นลูกกง
พอมองเห็นเข้ามาข้างในทุกคนก็แทบหัวใจสลาย

มาอยู่มาได้ประมาณ สิบเก้าหรือยี่สิบ วัน

ตกลงคณะกรรมการกรมศิลปากรกองโบราณคดี

จะทำการขุดค้นซากปรักหักพัง

ก็ใครจะเข้ามาก็ลงชื่อลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย

ก็ได้ทั้งพระทองคำได้ทั้งพระบุตรทองคำ

ทองทองรอบตรงทองเนี่ยนะฮะ
แล้วข้างบนนะฮะยอดยอดนั้นเป็น

ในขณะที่พระธาตุพนมทรุดลงแล้ว
ถึงแกนตรงนี้ตรงตรงกลางที่

ทับศาลาการเปรียญทับหอพระแก้ว
ซึ่งเดิมทีเป็นเหมือนโบสถ์มีหลังคา
แต่ฉัดทองคำในสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่ง
ก็คือฉัตรทองคำนี่น้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมเนี่ยนะครับ

แล้วอีกส่วนหนึ่งหลังจากนั้นมาประมาณ

จึงได้พบพระอุรังคธาตุ
ในท่อนที่สองที่ว่านี่แหละในท่อนเดิมนี่แหละครับ ฮะ

ล้มลงไปเหมือนกับก้อนหินตะแคงอยู่

ถาดสำริดสี่เหลี่ยม แล้วพระบรมสารีริกธาตุกับบุษบก ทุกๆชั้นไปนะไม่คว่ำไม่แตกกระจาย ยังตั้งอยู่เหมือนกับกับอยู่ในนี้ แม้กระทั่งอิฐป

ผมเห็นพระบรมศาลีกธาตุด้วยตัวเอง
ก็คือตรงจุดนี้เอง นี่นี่ครับนี่นี่นี่ตรงไหนฮะตรงไหน

อาจอัสสภมหาเถระวัดมหาธาตุ ท่านมา ครับ พระธาตุท่านมาเปิด

มันเหมือนกับเม็ดข้าวสารหักเม็ดงาข้าวโพดหักอย่างนี้แหละ

แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆและนับจริงแปดองค์ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้ที่มดดำถามน่ะเศษอิฐที่คนเอาไปแล้วเอากลับมาคืน
เอาล่ะทีนี้เข้ามาตรงนี้ ตอนในขณะที่ขุดค้น เขาค้นออกหมดแล้ว
คือกองโบราณคดีกรมศิลปากรขุดค้นพระอะไรหมดแล้ว

พอมาขอปุ๊บไม่ได้ผ่านเจ้าวาด คือขอโดยพลการก็หยิบไปแล้ว

ถึงเอามา คืนจะ ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งเข้าไปแล้วฝันไม่ดี
แต่รถบัส ที่ออกไปถึงหน้าวัดเขาบอกว่ามันมันสตาร์ท

แต่เราก็ไม่ได้ เอาเรื่องนั้นมาเป็นเรื่องสำคัญมาก
ถัดจากจุดนี้เดินไปอีกไม่ไกลนักจะถึงอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
พลาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือตำหนักพญานาคราช
สถานที่ตรงนี้สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธา นั่นคือศรัทธาในพญานาค
ทำไมพญานาคที่นี่ถึงต้องมีเจ็ดสีฮะ เจ็ดสีเจ็ดเสียนเจ็ดศอกเนี่ยสี
นั้นเป็นเครื่องประดับหรือว่าเพชรนินจินดาอาพรของท่าน อาจารย์เคยเห็นพญานาคไหม
ว่าเคยเห็นไหมตัวเป็นๆอาตมาไม่เคยเห็นแต่ก็ได้อธิษฐานจิตว่า
ถ้าท่านจะสัมผัสขอให้สัมผัสในกายทิพย์อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำผิดหรือทำถูก
ท่านก็จะเหมือนกับมาสัมผัสมาสื่อให้ศรัทธาแบบมีสติปัญญา อย่าศรัทธาแบบหลงงมงาย
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ มามูกันต่อในช่วงนี้ทั้งสามพิธีกรได้อยู่ที่ตำหนักพญานาคราชครับ
ตำหนักพญานาคราชแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่ของเหล่า
พญานาคทั้งเจ็ดที่คอยเฝ้าคุ้มครองพระธาตุพนม
ซึ่งภายในตำหนักจะเพียบพร้อมไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ ห้องอำนวยความสะดวก
เนรมิตดังอยู่ในพื้นที่อันงดงาม
ราวกับมีผู้อาศัยอยู่จริงๆ
ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาต่อองค์พญานาคนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตำหนักพญานาคนะครับ
เราจะได้พบกับท่านพระครูพนมเจตุเตติยานุรักษ์
อ่า นมัสการ ครับ ครับกราบนมัสการพระคุณ เจ้าครับ

ทำไมถึงต้องมีคำว่าพนมทุกรูปเลยครับที่ที่เจอ
คือคำว่าชื่อพนมเนี่ยความหมายของคำว่าพนมก็คือ
ภูเขา หรือว่าป่า เพราะฉะนั้นองค์พระธาตุพนมนี่
ตั้งอยู่บนภูกำพร้า ก็คือมีเขาอยู่ลูกเดียว
แล้วทำไมพระถึงต้องชื่อพนมด้วย คือพนมนี่ก็คือ
อย่างชื่อของอาตมาเนี่ยพนมเจติยานุ รักษ์เนี่ย มันเป็นทินานาม
เป็นราชทินนามที่ในหลวงทรงพระราชทานให้
ซึ่งความหมายก็คือเป็นผู้รักษาซึ่งเจดีธาตุพนม
ครับ ซึ่งเป็นชื่อของอดีตเจ้าอาวาสทั้งสองรูปที่
มรณภาพไปแล้ว เพราะนั้นชื่อนี้จะต้องอยู่คู่กับอ๋อ
แต่ว่าทั้งทั้งประเทศอะไม่ว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระผัวทองเนี่ยก็จะมี พระครูก็จะมีชื่อว่าบรมบรรพตใน ปิเจติยาพิทักษ์อะไรเงี้ยคือ ชื่อประจำ ใช่ อ่า

อยากจะถามพระคุณเจ้าอย่างนี้ครับตำหนักพญานาคณจุดตรงนี้ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงถึงต้องสร้างตำหนักพญานาคครับ
สถานที่ตรงนี้สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธา นั่นคือศรัทธาในพญานาค
ตามความเชื่อที่ เราเชื่อกันว่าพุทธศาสนาของเราเนี้ย มีพญานาคปกปักรักษาอยู่
ทีนี้ท่านผู้ชมครับพระชาติหนึ่งพระเจ้า เสวยพระชาติเป็นภูริทัตตนคราช

บารมีโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาในตำหนักก็จริงอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในวัดเนี่ย
จะเป็นรูปเคารพของพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานทั้งหมดเลย
แล้วก็มีส่วนของ องค์พญานาคาราชเดี๋ยวท่านพระครูท่านคงจะแจงให้เห็นว่า
สิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งในวัดพระธาตุพนมที่สืบศรัทธา
หมายถึงว่าคนมาวัดพระธาตุพนมด้วยหลายสถาน

บ้างก็ได้มีความผูกพันศรัทธากับพญานาคาราช
ดังนั้นนี่คือจุดที่ตรงนี้คือไว้ต้อนรับศรัทธานั้น เหมือนเอาง่าย

ก็คือเหมือนที่โยมมาอย่างเงี้ย
อาตมาก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าโยมจะมา
แต่สถานที่ตรงนี้พร้อมที่จะต้อนรับ ญาติโยม ต้อนรับ
เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ก็สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธา
ซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยมีความศรัทธาในพญานาค
เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมาเป็นเพื่อที่เคารพบูชาท่านอีกสถาน ที่หนึ่งครับ
แล้วแล้วพระอาจารย์เคยเห็นพญานาคไหมฮะ
ถามว่าเคยเห็นไหมตัวเป็นๆอาตมาไม่เคยเห็น
เนื่องจากว่าอาตมาก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ เป็นมนุษย์อยู่
ถึงจะเป็นพระสงฆ์ก็ตาม มีความศรัทธาในท่านก็ตาม
แต่ก็ได้อธิษฐานจิตว่าถ้าท่านจะสัมผัสขอให้สัมผัสในกายทิพย์
นั่นก็คือมาสัมผัสจิต ให้รับรู้ด้วยจิตวิญญาณ

อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำผิดหรือทำถูก ท่านก็จะเหมือนกับมาสัมผัสมาสื่อ ลักษณะนี้
แต่ถามว่ากายหยาบเห็นไหมอาตมาไม่เห็น พูดตรงๆเลย ไม่เห็น
แต่มีความศรัทธาในสิ่งนั้น
อาจารย์ฮะที่เล่าณจุดตรงนี้ทำไมต้องสร้างณสถานที่อย่างนี้
ต้องเป็นที่พำนักของพญานาคทั้งเจ็ดครับ
ตามที่ท่านพระครูได้กล่าวถึงนั่นแหละครับ

เพราะว่าในตำนานตั้งแต่ สองพันห้าร้อย มานี่
พญานาคเข้ามาปกปักรักษาพระธาตุพนมเจ็ดองค์นี่แหละเจ็ดตนนี่แหละ

ครับ เข้าประทับทรงสามเณรทรัพย์นี่แหละ อืม
แต่เพียงแก้วน้ำเจ็ดแก้ว

มาแล้วเจ้าคุณเจ้าวาดนี่ถามว่า
ท่านมารักษาพระธาตุพนมแล้วทำอะไรอีก
จะรักษาประชาชนทั่วไปที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย

จุดประสงค์ที่สร้างสารานี้ขึ้นมาเนี่ย

เป็นที่พักอย่างที่อาตมาได้บอกโยมในเบื้องต้นว่า
ตรงนี้เปรียบเสมือนกับบ้าน
องค์พระธาตุพนมเปรียบเสมือนกับออฟฟิศที่ทำงานของท่าน

มีดอกไม้ของหอมบูชาท่านนะ
อยู่ตรงนี้ นั่นคือบ้านของท่านสร้างเพื่อถวายท่าน
โดยอาตมาก็มีจุดประสงค์ตรงจุดนี้
ปฏิหารที่เกิดขึ้นณจุดตรงนี้
มีประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้เห็นพญานาคทั้งเจ็ดองค์นี้ไหมฮะ

ปีแรกที่อาตมาเริ่มสร้างตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ ยังเพิ่งเพิ่งเริ่มลงมือ เพิ่งเริ่มลงมือ

ท่านอยู่ทางประเทศภูฏาน ฮะ

มีองค์เสด็จพ่อเนี่ยคือพญานาคเนี่ย
ไปตามท่านบอกว่าให้มาที่นี่

ท่านบอกว่าเป็นรูปทรงคล้ายๆ

แต่มีอะไรไม่รู้เสียบอยู่บนยอดพีระมิด แต่ไม่ใช่พีระมิดท่านบอก
ท่านไม่รู้จักเจดี ท่านไม่รู้จักเจดีเจดีนี้
พอดีอาตมาเนี่ยได้สนิทกับพระสหายของท่านก็คือคุณพิสุทธิ์เดชะไกศยะ
ก็เลยเอารูปในหนังสือนะให้ท่านดูท่านบอกเนี่ยพระธาตุอันเนี้ยที่ท่านอยากจะจะมากราบ
แล้วองค์เสด็จพ่อนี้ไปตามให้ท่านมา ก็คือไม่เชิงว่าไปตามเพียง แต่บอกว่า ไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝันว่าให้ท่านมากราบสถานที่ตรงนี้ และจะมีคนเอาช้างเผือกมาคอยรับอยู่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะ อาว่าช้างเผือกมารับนี่ใครอาตมาก็ไม่รู้
บังเอิญวันนั้นที่ท่านเสด็จมาเนาะอาจารย์ ท่านสุวิระทรงเมตตา ครับผม
ท่านก็มาพอดีมาบรรจบกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันในวันนั้น ซึ่งท่านสุวิระนี้จะนำสารีริกธาตุนี้มาบรรจุในองค์พระธาตุพนม
พร้อมกับองค์พระปฐมที่ โยมเห็นอยู่องค์ด้านหน้าน่ะองค์นั้นแหละมาเจอกันพอดีโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันกับเจ้าหญิง กับเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงปูตาน

ให้ท่านไปที่พระราชวังของท่าน ก็คือถ้าท่านเสด็จมาที่พระธาตุพนมเนี่ย
ท่านจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ท่านจะมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ

มีตั้งแต่ต่ำสุดคือเดรฉาน

เป็นรูปรูปังมีรูปเลยคือเหมือนงู แต่สูงที่สุดท่านสูงกว่ามนุษย์คนยังไม่เข้าใจ เป็นเทวดาในชั้นจตุมหาราชิกา ดูอยู่ในทิศตะวันตกมีองค์ประธานชื่อวิรูปักโขนคราชเป็นทิพย์ เป็นกายทิพย์ดังนั้นผู้ที่จะแล้วนาคที่มาที่เนี่ยต้องเป็นนาคชั้นสูเป็นกายทิพย์ ง
ดังนั้นเราไม่มีทางเห็นด้วยตาเนื้อเราหรอกนอกจากรู้สึกว่ามาแล้วอธิษฐานแล้วเกิดว่าสำเร็จว่าอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้ก็อยากจะชี้แจงให้ท่านได้เข้าใจนะถ้าท่านไปเห็นนาคในตาเนื้อเนี่ยที่เป็นนาคเนี่ยอัน นั้นชั้น ต่ำ อีกระดับหนึ่งเลย ต่ำมากเลย ต่ำมากเลยบอกได้ เลย คือ อีกชั้น อีกระดับหนึ่งอ่า ใช่ เขาจะมีหลายใช่ ทำไม
เนี่ย ที่จริงแล้ว ก็เคยมีคนถามอยู่ประจำว่าสีทำไมไม่ตรงกับวันเกิด ซึ่งอาตมาก็
ให้คำตอบว่า สีนั้นเป็นเครื่องประดับหรือว่าเพชรนินจินดาอาภรณ์ของท่าน เหมือนกับโยมที่มาตรงเนี้ย เป็นคนเหมือนกันอ๋อ
แต่ทำไมเครื่องประดับไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสีของท่านก็คือเครื่องประดับ เออ
เพชรนินจินดาอาภรณ์ของท่าน แล้วแต่ว่าสีไหนที่ท่านจะประทับ
สีไหนที่ท่านจะทรง ในอาภรณ์ของท่านเหมือนกับฉับพรรณรังสี ในองค์พระธาตุพนมเพราะฉะนั้น อืมอืม
เรื่องสีโยมไม่ต้องไป วิตกว่ากังวลว่าทำไมสีสีนั้นสีนี้สีไม่ครบอะไรกังวล
ส่วนเจ็ดเศียร ไม่มีใครมีเจ็ดเศียรเจ็ดหัว ใช่ไหมท่านอาจารย์ ใช่ครับ
แล้วในตำนานเนี่ยนคราชที่มีฤทธิ์ชั้นสูงเนี่ย
เนรมิตกายให้เป็นมนุษย์ก็ได้

เสียนนาคมีหงอนมีฤทธิ

เพียงแต่ว่าท่านก็อยู่ในศีลของท่าน
สถานที่ตรงนี้อาตมาจะพยายาม ให้คติธรรมหรือว่าสอนญาติโยมตรงที่ว่า
ให้ศรัทธาแบบมีสติปัญญา อย่าศรัทธาแบบหลงงมงาย
เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในศีลในธรรม ศรัทธาแบบมีสติปัญญา
เหมือนชื่อขององค์เสด็จพ่อว่าสัทโธนาคราชเจ้าองค์ที่หนึ่ง
องค์สุดท้ายนามของท่านว่าปัญญาเตชะวุฒินาโค
บ่งบอกแล้วว่าจะต้องศรัทธาแบบ มี สติปัญญา อย่าศรัทธาแบบหลงงมงายมี ปัญญา

แล้วเป็นนาคที่แปลกที่สุด หมายถึงว่าพญานาคาราชที่มีชื่อหรือนาม
ที่ไม่เกี่ยวกับพระไตรปิดกพระไตรปิดกคือสี่ตระกูล
วิรูปโขชัพยาพุตตะกัณหาโคตมเอราบทอย่างนี้เป็นต้น
พญานาคในชั้นหลังไม่ว่าจะเป็นศรีสุโธหรือเป็นพญานาคทั้งเจ็ดของ รักษาพระธาตุพนม
หรือเป็นพญานาคทั้งห้ารักษาพระธาตุวัดพระธาตุมหาชัย

ที่นี่แปลกที่สุดพระนามจะเป็นพระนามที่เกี่ยวข้องกับศีลสมาธิปัญญา
อริยทรัพย์ทั้งเจ็ด อ่า ใช่ อ๋อ อริยทรัพย์ทั้งเจ็ด

อาณาจักรศรีโคตบูลหรือโคตบูลปุระเนี่ย
สร้างโดยมหาศรัทธาของเจ้าพญาพญาทั้งห้า
แล้วก็สืบศรัทธามาอีกหลายยุคหลายสมัย
พญานาคที่มาร่วมสร้าง
ร่วมบูชาสการะและอธิษฐาน

ท่านสืบมาจนถึงปัจจุบัน
และท่านได้ละทิ้งศรัทธาเหล่านั้นไปหรือไม่
และหากคนที่จะมาบูชาศักระที่นี่เนี่ย
เจ้าหญิงแห่งภูตานเนี่ยได้แสดงแล้วว่า
ได้ปฏิบัติธรรมบูชาให้
แล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุศรัทธาที่คนทั้งหลายที่มาที่นครพนม

เพื่อให้ได้สำเร็จในอนิสงฆ์แห่งศรัทธา
จะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ

นี่เป็นคำถามที่อาตมาพยายามจะบอก
แก่ศรัทธาของประชาชนทั่วไปว่า
การที่เราอยากได้

แต่ท่านไม่ต้องการบนบานศาลกล่าว

หนึ่งให้การปฏิบัติแก่ท่าน
เพราะท่านอยู่ในศีลในธรรม

เพราะฉะนั้นทุกท่านที่จะมาตรงนี้อย่างน้อยก็คือ

ถึงแม้ว่าจะไม่มาปฏิบัติที่นี่
เรามีศรัทธาแล้วใช่ไหมเป็นที่ตั้ง
อยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่เรา

ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ตรงนี้

และปฏิบัติให้ท่านเพื่อบูชาท่าน นั่นคือความเคารพศรัทธาในองค์ท่าน
ว่าความศรัทธาของท่านนั้น

เนื่องจากว่าเราดูได้ประชาชนทั่วไปทุกวันนี้
ประพฤติปฏิบัติบูชาเข้าวัด
แต่ก็มีบุคคลหลายกลุ่มเข้ามาเพื่อ

ก็ต้องพยายามชี้ทางออก

ญาติโยมนั่นคือการปฏิบัติ

และแน่นอนครับอาจารย์ครับวันนี้เราได้ความรู้กันเยอะเลยจริง
ขอขอบพระคุณอาจารย์หมงด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วเราไปกราบสการะพญานาคทั้งเจ็ดแล้วกันนะฮะ
หากเราเชื่อ ว่าท่านมี ศรัทธาว่าท่านมีท่านอยู่กับเรานั่นแหละ

ถูกต้องถ้าเชื่อว่ามีมีแน่นอนและจะอยู่กับเรา
ทางรายการยังได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในตำหนัก
ที่มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์ที่ถูกแช่ด้วยอิฐเก่า
ที่ใช้สร้างองค์พระธาตุพนม
ซึ่งเหล่าสาธุชนต่างเชื่อกันว่าอิฐนี้เป็นมวลสารสำคัญ

บ้างก็ว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้
งานนี้พิธีกรขามูอย่างมดดำไม่พลาดแน่นอนครับ

นี่แหละฮะคือพญานาคทั้งเจ็ด นะครับ

สีอย่างที่ท่านบอกแล้วตรงนี้เป็นจุดที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมมูไนท์
ตรงนี้เขาเป็นองค์เสมือนองค์ท่าน
ทั้งเจ็ดองค์ที่ดูแลพระธาตุพนมอยู่

ขอขอบพระคุณครับสายการบินไทยแอร์เอเชียครับ
การเดินทางสะดวกสบายมาถึงนครพนมปลอดภัย
แต่ว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเราก็จะอยู่กันกับเรื่องราวของพญานาค

อาทิตย์หน้าเราไปบุกกันมารุกขนคร

ติดตามกันในมูไนท์อาทิตย์หน้า

มูตัวแม่มูตัวพ่อและมูขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน